กรมสุขภาพจิตเขาแนะนำวิธีในการเสพข่าวการเมืองอย่างไร
ให้ไม่เครียดต้องหมั่นเช็คอะไรบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่เรื่องนี้ต้องมาดูกันก่อนครับคุณผู้ชมไม่รู้จะเครียดหรือเปล่านะ
ราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอลที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นไปสี่รอบ
และเพิ่งมาปรับลดลงเมื่อวานนี้ สามสิบ สตางค์ต่อลิตร คนใช้ดีเซลเอ่อคนใช้เบนซินกับโซฮอลก็ดีใจกันได้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เพราะเช้านี้ตีห้าที่ผ่านมากลุ่มเบนซินโซฮอล์ปรับขึ้นราคาอีกรอบ สามสิบ สตางค์ต่อลิตรครับ
ทำให้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อลิตร โซฮอล์เก้าสิบเอ็ด สามสิบหกบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร
ส่วนประเด็นการเมืองที่ยังเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ออกมาแสดงความเป็นห่วงการจัดตั้งรัฐบาลที่ล่าช้าจะกระทบการส่งออกทำให้หดตัวลงและยังมีปัจจัยเสี่ยงรอบด้านด้วย
โดยทางหอการค้าไทยเขามองว่าหากตั้งรัฐบาลได้ภายในเดือนสิงหาคม การส่งออกของไทยไปตลาดโลกจะหดตัวลง หนึ่งจุด
แต่ถ้าเดือนสิงหาคมยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ จะทำให้การส่งออกไทยหดตัวไปถึง
และยังเจอกับปัจจัยเสี่ยงทั้งเศรษฐกิจโลกชะลอตัว เศรษฐกิจจีนที่โตไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราว่างงาน ค่าเงินที่ผันผวน ภาวะเอลนิโย และราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับ
เขาก็เลยมองว่าจำเป็นต้องมีรัฐบาลเข้ามาดูแลนโยบายและออกมาตรการช่วยเหลือโดยเร็วครับ
มาดูกรมสุขภาพจิตครับออกมาเตือนคนไทยให้เสพข่าวการเมืองโดยไม่เครียดจนเกินไปก็แนะมาสามวิธีคุณผู้ชมให้ดูแลตนเอง
วิธีแรกก็คือต้องมีสติและประเมินตนเองว่ายังรู้สึกสบายดีไหม
จากความสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ
มีสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ไม่บกพร่องและไม่ทะเลาะกับใคร
อันนี้ข้อแรกข้อที่สองครับให้จัดสรรเวลารับรู้ข่าวสาร
แต่พอสมควรกับตนเองอย่าไปดูทั้งวันคุณผู้ชมมันเครียด
ข้อสามครับถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีละหงุดหงิด
ให้ปรึกษาคนใกล้ชิดที่มีวุฒิภาวะพร้อมกับรับฟังและปรึกษาได้
หากคุณเครียดรุมร้าวจนกระทบการทำงาน
ความสัมพันธ์ให้คุณไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ซึ่งเขาจะช่วยหาวิธีแก้ไขและช่วยหาวิธีผ่อนคลายต่อไปครับ